นะโอ้โหคุณยายละปวดหัวจริงๆ
เห็นหลายคนมีปัญหาเรื่องการแต่งหน้า
โดยเฉพาะแต่งหน้าออกงานแล้วมันเยอะ

เหนือปานนั้นขออภัยคุณผู้ชมที่อาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะคุณยายเนี่ยคุณป้าเนี่ย
แล้วโอ้โหแต่งหน้าในช่วงสภาพอากาศที่มันร้อนนะเนาะ

เอาเป็นว่าปัญหาหน้าหยือนี่จากที่คุณยายไป search ข้อมูลจากสถาบันอินเตอร์
มีฐานตั้งอยู่ที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์
คุณยายเป็นกรรมการอยู่เขาบอกว่าคานหน้ายืนมันเกิดจาก
ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของรองพื้น ผิวของเราผิวมันหรือผิวแห้งรวม
ถึงสภาพอากาศ มันก็เกิด ขึ้นได้นางยื้อ
แต่ถามจริงเถอะค่ะ จะให้ตอบจริงๆเหรอว่ามันหยือไม่หยือ

ส่องกระจกเบิ่งเอาเองเด้อยายเด้อ
ยายบ่อยากเว้า อย่าเกรงใจเจ้าเนาะอะ
คุณผู้ชมคะเรื่องของการแต่งหน้าเนี่ย
การดัดขนตามันก็มีความหมายเพราะการที่เราตาโต
ดวงตามันเป็นหน้าต่างของหัวใจไงคะ
ใครที่อยากจะดัดขนตานะต้องฝึกกันหน่อยนะ
ครั้งแรกมันจะยากหน่อยดู
อยู่ไหนล่ะ
ตาไหนขนตาและไหนที่ดัดขนตา
ไปหมดแล้วของเคยก็ปวดหัวทำเจ้าล่ะ
แต่ว่าคุณยายก็เข้าใจนะว่าใหม่มันก็อย่างนี้แหละ
การดัดขนตา คุณยายสอนให้ละกันเนาะ
มันไม่ยากอะไรหรอกการดัดขนตานี่
มันขึ้นอยู่กับการจัดระเบียบของหน้า
อย่างแรกเลย ปาก ต้องดึงลงก่อนค่ะ
เพื่อให้ตามันเบิกโพรง
หลังจากนั้นมา ได้แล้วที่แต่คุณตา
โบกเข้าไปในเบ้าตาเอาให้ชัวร์ก่อนนะแล้วอย่าขยับนะ
และอย่ากลัวด้วยนะคะอย่ากลัวค่ะใหม่มันก็จะมีเจ็บบ้างแหละ

เป้งเป้งเป้งนี่ แค่นี้เอง
มันจะไม่ยากอะไรล่ะจะไปวนดัดขนตาบลูทูธไม่ถึงตาทั้งที
ดัดหนังตาตัวเองนะคุณยายสงสารนะอย่าทำให้ตัวเองเจ็บนะคะ
ความสวยอย่าไปเจ็บเลยแต่ถ้าจิ้มบ้างเล็กน้อยๆไม่เป็นไร

อ้าว จำแล้วนำไปใช้ที่คุณยายสอนวันนี้นะ
เดี๋ยวคุณยายไปแต่งหน้าต่อก่อนเด้อ
ไปละเด้อยายดาวข้าวอีหยัง